คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ
เหตุสลดคืนส่งท้ายปีเก่า
เด็กเยาวชนวัยรุ่นนะคะ
อายุยี่สิบกว่าสิบสี่คน
ไปเล่นพายเรือคายักกันที่เพชรบุรี

ก็กล่าวว่าไปเข้าดาวน์ปีใหม่ไปฉลองกันที่นั่น

บ่ายสองก็ที่เพื่อนเขาบอกนะเพื่อนผู้ตายบอก

แล้วประมาณสี่โมงเย็นก็มีสี่คน
ไปเอาเรือขยักของทางแถวกลางเต็นต์จุดกลางเต็นต์ที่พัก
นี่คือคลิปสุดท้ายนะคะ
ที่น้องสี่คนลงไปพายเรือเล่นกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่เขามาแบกเรือกันไป

แต่ก็ไม่ใส่กันด้วย ไม่ได้ใส่กัน
สักพักหนึ่งน้ำมันเข้าเรือ น้ำเข้าจากท้ายเรือเรือล่มต้องสละเรือ
ไหว้กันขึ้นเข้าฝั่งแต่ปรากฏว่าเข้าฝั่งได้คนเดียว
อีกสามคนเนี่ยหายไปตอนไหนไม่รู้ตะโกนให้เพื่อนบนฝั่งลงมาช่วย
เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่เขาพายเรือกันหน่อย

แต่ว่าเนี่ยเป็นภาพที่เขาบันทึกกันไว้ได้
คือในสี่คนนี้ ตอนที่ ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งกัน
เพราะว่าเรือมันล่มแล้ว เรือมันจม
น้ำมันเข้าเรือเนี่ยมีคนนึงไปถึงฝั่ง
ใช่ค่ะมีแค่คนเดียวที่ไปถึงฝั่ง
อีกสามคนจมหาย จมหายไปตอนไหนไม่รู้
แต่มีเพื่อนที่อยู่ที่ฝั่งคนหนึ่งเห็นว่าเพื่อนจมหาย
กระโดดตามไปแล้วคนนั้นก็จมไปด้วย

หากันอยู่สามชั่วโมง เสียชีวิตทั้งหมด

วันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่๓

ครอบครัวก็ยังอยู่ในอาการเศร้าศกเสียใจกับการจากไป

เขาบอกว่ามีเรื่องแปลกมีเรื่องเฮียนเกิดขึ้นด้วย
เหมือนเด็กมาหาคนในครอบครัวมาแกล้งย่า
คือตอนนี้สี่ศพเนี่ยตั้งศพอยู่ที่วัดสวนส้มที่สมุทรปราการหมดเลย
ค่ะคือทั้งทั้งสิบสี่คนที่ไปเที่ยวกันเนี่ย
จริงเขาอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็พากันไปเที่ยวที่เพชรชบุรี ครับ
โดยในสาราของที่ตั้งศพของน้องทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปก็ได้พูดคุยกับนายเจริญโสมา
เป็นคุณพ่อของน้องปรีชาโสมาหรือน้องบอลอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
คนนี้คือคนที่อยู่บนฝั่งอยู่แล้วแล้วกระโดดจะลงไปช่วยเพื่อน
แล้วก็จมน้ำหายไปพร้อมกับเพื่อนอีก๓คน
คุณพ่อเล่าบอกว่าครอบครัวมีลูกชายสองคน
น้องบอลเป็นลูกคนโตค่ะบอลเป็นเด็กร่าเริงรักเพื่อน
ก็คบกับเพื่อนกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเรียนมัธยมมาด้วยกัน
จะสนิทกับดิวเป็นพิเศษดิวเป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะคะ
พ่อบอกว่าก่อนวันที่จะเดินทางไปเที่ยวเห็นหน้าลูกชายดูเศร้าหมองดูไม่ค่อยร่าเริง
เพื่อนที่ไปก็เหมือนกันแต่พ่อไม่ได้ทักพ่อก็ไม่คิดว่านั่นน่ะจะเป็นลางสังหรณ์
รุ่งสางวันนี้ค่ะพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อหลับ แล้วก็ฝันถึงบอล ฝันเห็นบอลมายืนจ้องตอนที่พ่อกำลังยืนค้นหาเอกสารอยู่
บอลไม่ได้พูดอะไรบอลมายืนจ้องนิ่งเหมือนมาดูเฉยว่าพ่อกำลังทำอะไรอยู่
ฝัน ให้ผมเก็บของก็เก็บแล้วตอนหัวค่ำค้นดูของดู ดูเลยเลิกเลิกจากฟังอภิธรรมแล้วไปดู บัตรพวกมันมันจะมี ไอ้ไอ้บัตรประกันสังคมเขาจะเกี่ยวข้องกับการประกันด้วย
ไหมใช่ไหม อืมไม่ดูแต่แล้วก็ไม่มีหรอกมันไม่มี
เผื่อเขามีประกันเราจะได้ไปแจ้งทางธนาคารเขา

มันดูของที่ผมวาง
เป็นพวกกระเป๋าตังค์พวกบัตรพวกอะไรอะ

ผมก็เลยตกใจสะดุ้งตื่น
ส่วนแม่ของน้องบอลนางทองใบโสมา
ก็เล่าเหมือนกันนะคะว่าตอนที่บอลจะเดินทาง
เที่ยวกับเพื่อนแม่เห็นเหมือนพ่อเลย

ทีนี้บอลเขามีแฟนใช่ไหมคะ
ชื่อน้องอายครับย่าของน้องอายอะ

มานั่งเต็มหน้าบ้านเลยค่ะก็เลยพากันไปทำบุญให้
ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุเหมือนกันทีนี้วันเกิดเหตุสามสิบธันวาคม
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นน่าจะเป็นช่วงที่เกิดเหตุ ครับ
เขาบอกว่าอยู่กริ่งหน้าบ้านย่าน้องอาย
ดังไม่หยุดเลยค่ะ อ่า
แล้วก่อนหน้านี้ช่วงสามโมงเย็นหรือยังไงกิ่งหน้าบ้านเขาดัง
ที่บ้านเขานะ กิ่งได้ได้ไปถอดปลั๊กอะ กดกิ่งยาวเลย
จนต้องถอดปลั๊กมันดังไม่เลิก ต้องดึงปลั๊กออก ดังไม่เลิก
ย่าแฟนเขาเนี่ยย่าแฟนผู้ชาย
เสียงกริ่งนี่คือกริ่งที่บ้านเราหรือว่าที่บ้าน

เหมือนก็ไปหน้าบ้านไปกดกิ่งเรียกย่าเขาน่ะเรียกย่าแฟน
ดังยาวเลยดังยาวยันทำไงก็ไม่หยุด

ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งศาลานะคะเป็นศาลาที่ตั้งศพนายบุญยฤทธิ์ภักดีพวันหรือว่าน้องดิว

ผู้สื่อข่าวได้คุยกับน้องมิ้นแฟนของน้องดิวนะคะนางสาวอภิริติเฉิดไทยสงฆ์
ก็ไปด้วยกันในที่เกิดเหตุก็ไปเที่ยวด้วยกันเหมือนกันนะคะ
บอกว่าคบกับดิวมาได้ประมาณสองปีเสร็จแล้วค่ะ
ก่อนที่จะไปเที่ยวกันเนี่ยนะดิวเคยบ่นให้ฟังหลายต่อหลายครั้งเลยบอกว่า
คิดถึงพ่อที่เพิ่งเสียไปได้ประมาณเดือนเศษอยากจะไปหาพ่อดิวบอกแบบนี้

แล้ววันก่อนที่จะเดินทางดิวเอารถไปล้างแล้วบอกกับเธอว่า
มิ้นถ้าดิวไม่อยู่มิ้นจะอยู่ได้ไหมเพราะมิ้นไม่เคยทำอะไรเลย
ดิวก็บอกกับเธอด้วยว่าเป็นห่วงเธอมาก
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดนะว่ามันเป็นลางอะไรหรือเปล่า

พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นสวดศพคืนแรกเสร็จเธอกลับบ้านไป
เธอบอกเธอก็นอนหลับตามปกติจนกระทั่งตีสามดิวมาเข้าฝัน
แต่ดิวไม่ได้พูดอะไรเธอบอกว่าดิวไม่ได้พูดอะไรเลย

ดิวมานั่งมองหน้าอยู่พักใหญ่ นั่งมองหน้าเฉยอะค่ะ

และดิวก็หายไป เธอก็เลยคิดว่าดิวน่าจะยังคงเป็นห่วง ก็เลย
มาหา คงไม่ได้ไปไหนคงอยู่กับหนูนี่แหละเขาเป็นคนดีคนหนึ่งตั้งแต่หนูคบมาเขาดีมากดี
กับหนูไม่พูดคำหยาบเลยดีมาก แล้วแบบญาติญาติบอกให้ทำอะไรก็ทำเชื่อฟัง เชื่อฟังพ่อแม่
มิ้นยังบอกด้วยนะครับว่า เมื่อเช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ยายของดิวโทรมาหา
เพื่อจะเล่าว่าช่วงกลางคืนเนี่ยดิวได้ล็อกประตูแล้วแกล้งขังยายอยู่ในห้อง

นี่คือดิวเสียชีวิตไปแล้วนะ

คือยายเนี่ยโทรมาบอกตอนเช้าแต่บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดิวเนี่ยมาล็อกประตูแกล้งขังยายอยู่ในห้อง
ยายต้องโทรศัพท์ไปเรียกหลานอีกคนนึงให้มาเปิดประตูให้อะ

แล้วดิว ก็ยังไปแกล้ง ไปกอดไปจี้ไปหอมน้องชายของดิวที่อายุสี่ขวบด้วยเป็นน้องที่ดิวรักมาก
เพราะว่าน้องชายเด็กสี่ขวบอะบอกกับยายว่าพี่ดิวมากอดพี่ดิวมาหอมแก้มนี่ฮะ
ทำให้ทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับโอ้โหคือไม่ได้กลัวนะแต่บอกน้ำตาไหลเลย

น้ำตาไหลเลยว่าโอ้โหแสดงว่าดิวเนี่ยเขายังผูกพันกับคนในครอบครัวมากนะครับ
ก็คือนายสุภกรโสรสหรือว่าโอ๊ตอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ซึ่งแม่ของโอ๊ตนะครับบอกว่าตอนที่รู้ข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
ตอนนั้นกำลังเดินทางกลับบ้านเกิดที่ยะโสธรก็กลับช่วงปีใหม่นี่แหละ
ลูกก็แยกไปเที่ยวแก่งกระจานที่เพชรบุรีกับเพื่อน
มีเพื่อนของลูกชายโทรมาบอกนะ
แต่ยังบอกแค่ว่าโอ๊ตเนี่ยจมน้ำ

กำลังหากันอยู่ก็พยายามภาวนาขอให้เจอลูก

แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีปฏิหารเกิดขึ้น
แม่บอกว่าโอ๊ตเป็นคนขยันตั้งใจทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว

สิ่งที่เสียใจก็คือไม่ทันเห็นหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าตอนที่มาถึงที่วัด
ร่างของลูกก็ถูกบรรจุในโรงศพแล้ว

อยากจะเห็นลูกทุกคืน

คืออยากให้ลูกมาหาอยากจะเห็นทุกคืนนะครับ

แม่ก็ถือว่าจะมีความสุขแล้ว อยากให้ลูกมาเต็มใจจะขาดอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ แค่แค่แวบเดียวเข้ามาหา ถึงแม้จะเป็น
แม่กลับมาจากยโสธรตีรถกลับมาแม่แม่ไม่ได้เจอลูก เขาเอาเข้าเข้าโรงไปแล้ว เรายังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ ค่ะยังไม่เห็นค่ะ ค่ะข่าวแม่ก็ไม่ดูแม่ไม่ดู ค่ะแม่ไม่อยากเห็น ยังไม่เห็นศพ มันสะเทือนใจ สำหรับผู้เสียชีวิตใน
คนนี้จะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนี้ ส่วนอีกสองรายนายธนพันธ์ทองจรัสและนายบุญฤทธิ์ภักดีพวันจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ห้า มกราคมค่ะ ทุกคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในที่เกิดเหตุ
ให้มีการให้ความสำคัญกับการติดป้ายแจ้งเตือน
ถึงจุดอันตรายที่ไม่ควรลงเล่นน้ำ
และควรมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอดเวลา
รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่ครบถ้วนด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก

แต่ก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วย ค่ะ